คุณผู้ชมครับใครประกอบอาชีพค้าขายก็ต้องอยากมีกำไรมีผลตอบแทนที่ดี
แต่ว่าตัวเลขจะมีผลต่อเรื่องของอาชีพของคุณอย่างไร
วันนี้เราอยู่กับอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตแล้วสวัสดีอาจารย์ครับ

เลขคลิกชีวิตวันนี้คลิกสำหรับผู้ค้าผู้ขายเหรอฮะ
แน่นอนค่ะจะเป็นเรื่องของการค้าขายแบบมีหน้าร้านครับ
ซึ่งจะต้องพบปะลูกค้าโดยตรง หรือการค้าขายแบบออนไลน์ด้วยค่ะครับ
ใช่เดี๋ยวนี้เวลาคิดเรื่องค้าขายต้องคิดสองแบบนะ

มีหน้าร้านหรือว่าออนไลน์โอ้อันนี้ดีจังเลยนะครับ

การค้าขายแทบจะทุกอย่างนะคะ สิ่งที่จะต้องมีก็คือความที่ลูกค้าจะต้องติดเรา ครับ

นั่นก็คือเลขในกลุ่มพลังเมตตามหานิยม

ก็เป็นเลขหกหกกับสองสามสามสองนะคะ หก
ค่ะ ถือว่าเป็นเลขกลุ่มที่ทำให้พ่อค้าแม่ค้าโดดเด่นขึ้นมาเลย

นี่ค่ะแล้วเลขต่อไปนะคะ

ก็ยังอยู่ในกลุ่มเมตตามหานิยมนะคะ
เป็นเลขของการเจรจาพาเพลิน
น่ารักน่าเอ็นดูพูดจาหวานอยากคุยด้วย
พูดอะไรเท่าไหร่ลูกค้าก็อ๋อก็ได้

สองหกหกสอง สำหรับเลขนี้ที่เคยบอกว่าเป็นเสน่ห์ของคุณแม่บ้าน
ในอีกทางหนึ่งถ้าในเรื่องของการค้าขาย

ว่าผลิตภัณฑ์ของคุณเป็นอะไรอธิบายให้ฟังหน่อยซิใช้ยังไง
นี่แหละค่ะการเข้าถึงจิตใจลูกค้าได้ดีด้วยเลขนี้

ใช่ใครก็กล้าถามใช่ไหมคะ
อีกหนึ่งคู่เลขค่ะซึ่งถือเป็น

นี่เป็นถือว่าเป็นเลขทีเด็ดเลยแหละ
การขายนี่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร
มีลูกล่อลูกชนมีลูกฮา
อย่างเช่นคุณบุ๊คเคยเห็นที่เขาขายมีดตามห้างสรรพสินค้าไหมคะ
ดีเราเดินมาดึงใบเสร็จเราไปเลย
แล้วเอามีดหั่นชอบแล้วบอกว่ามีดคมมาก

นี่แหละค่ะ สามหกหกสาม
แล้ว คราวนี้เราก็มาดูเลขของการเจรจาค่ะอ่าครับครับ
ซึ่งการค้าขายเนี่ยตามปกติเนี่ยพูดพูดพูดไป
ลูกค้าฟังเพลินแต่อาจจะไม่สรุปสักทีว่าจะซื้อหรือเปล่า
ก็ต้องใช้เลขปิดการขายด้วยเลข หนึ่ง สี่
เลขเจรจาอาจารย์บอกไปก่อนเลยครับ
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แล้วก็ สี่หกหกสี่ นะคะ
ถือว่าเป็นการเจรจาปิดการขายพูดจาแบบมีสาระ
จะรู้เทคนิคในการที่จะปิดการขายได้ดี
การปิดการขายสำคัญมากเลยโอ้โหพูดไปเป็นชั่วโมงแล้ว
ไม่ยอมซื้อเนี่ยเราพ่อค้าแม่ค้าปวดหัวเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องประกอบด้วยเลข สามเก้าเก้าสามนะคะ เออครับ ครับ
สำหรับ สามเก้าเก้าสาม หลาย ๆ ท่านที่ดูทางรายการคงจะรู้แล้วล่ะ
เป็นเลขของการแข่งขันเป็นเลขของนักกีฬาครับ
แต่ถ้ามาเป็นเรื่องของธุรกิจก็คือเราจะชนะคู่แข่งค่ะ
ด้วยความกระตือลือล้นและกระตือลือล้นด้วยเลข๓
และความมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำสนับสนุนให้เราได้ประสบผลสำเร็จ
ดังนั้นเลขนี้จะเป็นเลขของการชนะคู่แข่งด้านธุรกิจด้วยค่ะ

แล้วก็ต้องอ้าวคราวนี้มาถึงอันนี้
ขายแบบมีหน้า ร้าน ปะทะโดยตรงกับลูกค้า นะคะ แต่กลุ่มออนไลน์ล่ะไม่ยากค่ะก็คือขอให้จำตัวเลขทั้งหมดนี้ไปใช้ ครับ อะฮะอืมครับ

แต่ที่เพิ่มขึ้นมาคือเลขเก้าในเบอร์โทรศัพท์นะคะ

ใช่ค่ะเนื่องจากเลขเก้าอย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้อหนึ่งล่ะ

เป็นเรื่องของการสื่อสารผ่านระบบออนไลน์ด้วย
คือต่างระบบต่างภาษาและต่างชาติ นั่นคือความหมายของเลขเก้านะคะ
ซึ่งในเมื่อเก้าคือการค้าขายออนไลน์
นำมาประกอบเป็นหนึ่งตัวในเบอร์โทรศัพท์เจ็ดตัวหลัง
นั่นแหละค่ะ ก็จะทำให้เราเก่งเรื่องเทคโนโลยีมากขึ้น
โปรแกรมออกรู้วิธีวางเทคนิค
วางตรงไหนลูกค้าหาเจอในหน้าเว็บไซต์

สำหรับผู้ค้าขายออนไลน์นะคะ
ควรจะมีเลข สี่เก้าเก้าสี่ ประกอบ สี่เก้า

วันนี้เลขเยอะหน่อยเต็มกระดานนะครับคุณผู้ชมครับ

ซึ่งเกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์ด้วยชนะ
ชนะ ธุรกิจ ด้วยใช่ แล้วก็เลข สองเก้าเก้าสอง ชนะ คู่แข่ง
สองเก้าโอ้ นะคะ
ยังได้เรื่องความมีศิลปะในการเลือกสินค้าเข้ามาขาย

อีกหนึ่งคู่ค่ะอีกหนึ่งคู่ค่ะบอกให้หมดเลยครับอีกหนึ่งคู่ค่ะอีกหนึ่งคู่ค่ะอีกหนึ่งคู่ค่ะบอกให้หมดเลยครับ
อีกหนึ่งคู่ต้องบอกเลยว่าเลขของความหรูหราขายของแพงได้
เก้า หก ตรงนี้หน่อยนะครับหก เก้า เก้า หก นี่ คุณผู้ชมดูหน้าจอไปด้วยโอ้โหวันนี้เลข อาจารย์ปอให้เยอะเลยเก้า หก นะ คะ งง
แต่ทั้งหมดนี้ทั้งเมตตาค้าขายเมตตามหานิยมเลขเจรจาชนะคู่แข่งเลขการติดต่อค้าขายทั้งโลกออนไลน์
แล้วก็ที่หน้าร้านจริงวันนี้จะให้ครบหมดแล้ว
แต่ว่าครั้งหน้าอาจารย์บอกว่ามีเลขหนึ่งที่ถือว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านเลย
นางฟ้าเลขลิขิตวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปอด้วยครับขอบคุณครับ

ดูเมื่อสักครู่นี้คิดออกเลย
ใครที่ค้าขายออนไลน์อยู่ตอนนี้
มีเลขอะไรแล้วจะดี

เลขตัวเดียว โดดขึ้นมาเลยนะ ฮะ เลขตัว เดียวเลย ใช่
เพราะว่าจะทำให้คุณเก่งเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น
สื่อสารกับลูกค้าได้เป็นอย่างดี

เลขนี้จะทำให้คุณก้าวไปข้างหน้า

ใช่แล้วก็จะทำให้คุณ ก้าวไปเรื่อย ก้าวหน้านี่ ใช่

จะบอกคุณผู้ชมตลอด

แฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ให้เราติดต่อกันซะหน่อย

จากอาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตไปเลยนะครับ

เรามีของมามอบให้คุณผู้ชมตลอด
ถือว่าเป็นการมอบของปีใหม่ด้วย ใช่

เพราะว่าคำถามจะอยู่ในข่าวสดใสนี่แหละ ใช่นะครับ